เริ่มกันที่นะคะการจากไปนะคะโอ้โหสร้างความเศร้าเสียใจคนทั้งวงการค่ะ
การจากไปของอาเปียกพิสารอัครเสรณีนั่นเองนะคะ
ก็เมื่อวานนี้ค่ะเป็นงานสวดอภิษฐรรมศพคืนแรกนะคะ
โดยมีคนบันเทิงนะคะเดินทางมามากมายค่ะ
พี่เจี๊ยบโสพินภาพี่พิมมาดานะคะภูรินะคะคุณแอนอลิชา
คริสหอวังก็เป็นนางเอกละครของพี่อ้อมก็มา
พี่นัทมีเรียค่ะคุณขวัญอุสามณีนะคะหมิงชะลิสา
นะคะแล้วก็ดึกก็มีคุณเคนคุณหน่อยก็มา
บอยปกรณ์ก็มานะคะรวมไปถึงศิลปินแห่งชาติ
รองคมุณีนะคะน้องก้าวจีรายุ

โดยลูกทั้งสี่คนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะ
เผยความในใจนะคะว่าตอนแรกก็ทำใจไม่ได้
เพราะว่าตอนที่คุณพ่อไปหาหมอเนี่ยยังเดินไปโรงพยาบาลอยู่เลย

แล้วก็เกิดน็อกแล้วหัวใจวายไปนะคะ
ก่อนหน้านี้คุณพ่ออยากทำหนังสือประวัติชีวิตตัวเอง
หลายปีแล้วแต่ปรากฏว่าต้นปีเพิ่งเสร็จ
แล้วคุณพ่อก็เปลยกับคนสนิท

ไปฟังเรื่องราวทั้งหมดจากพี่อ้อมพิยดาแล้วก็ลูกอีกสามคน
นะคะอาเปี๊ยกมีลูกสี่คนไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
แกอยากเขียนอยากเก็บรวบรวม
โปสเตอร์แกเรื่องราวแกเรื่องลูกเรื่องชีวิตของเขาอะ
แล้วเขาก็พอทำไปเสร็จแล้วก็เหมือนเขาบอกน้องอีกคนนึง
ซึ่งสนิทกับเขาเป็นเลขาเขาอะค่ะ
ว่าเออหรือว่าเอาอันนี้ไว้แจกตอนแบบงานศพเขา

จริงแล้วคุณพ่อก็ห่วงลูกทุกคนนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้คือลูกทุกคนก็แบบว่า
อยู่ในเส้นทางที่แบบว่าถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวก็สารต่อไปค่ะก็ยังทำงานตรงนี้อยู่
ก็ยังเป็นผู้จัดอยู่แล้วก็

มีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายไหมคะพี่อ้อม ก็เออ

พวกเราทุกคนจะเป็นเด็กดีอย่างที่พ่อสอนเรา
เมื่อวานก็ไปให้กำลังใจพี่อ้อมนะคะ

ก็ถือว่าเป็นพระเอกที่อาเปี๊ยกพิสารตัดสายสดือในวงการเลยค่ะ
เพราะว่าเล่นละครไฟรักอสูร บท ไอ้แก้ว ใช่ แจ้ง เกิดเลย
คือจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยช่องสามไม่เอาบอยนะ
แล้วก็คือบอยเนี่ยต้องไปอยู่กับคุณอาเปียกพิสารเนี่ย
เป็นเวลาสองเดือนไปนอนบ้านเลยค่ะ
บอยเนี่ยเพิ่งกลับมาจากสหรัฐอเมริกานะคะ
ไปเที่ยวก็คือเจ็ตแหลกแต่ว่าพุ่งตรงมาเลยค่ะ
เมื่อวานรถติดด้วยนะคะแล้วก็มาเปิดใจแบบ
ลั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะไปฟังความรู้สึกจากคุณบอยปกรณ์เลยค่ะ
ละครเรื่องแรกของบอยนะคะที่โด่งดังเลยค่ะ ไปฟังค่ะ

เป็นอีกทุกอย่างอีก part หนึ่งของชีวิตผมนะครับ
การที่ผมเนี่ยมาอยู่จุดตรงนี้
คือผมเนี่ยได้ได้เข้ามา
เหมือนผมได้เข้ามา cast ที่ช่องก่อนนะครับก็คือมันเข้ามาแบบทิ้งโปรไฟล์ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ช่องเขาก็ส่งพอดีว่าอาเขากำลังหาตัวแสดงไปเล่นนะครับ ช่องก็ส่งไป cast ที่อาอะไรเงี้ย
เสียใจว่า ผมผมเพิ่งคุยกับ พี่โอ ลูกชายอาแล้วก็เพิ่งคุยกับโบว่าแบบเนี่ย
อยากจะหาเวลาเข้ามาเยี่ยมอา
ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ส่วนพิธีฌาปนกิจศพนะคะ จะจัดตอนไหนนะคะ ก็ เดี๋ยวทางครอบครัวขอปรึกษากันก่อนนะคะ ก็ไปกันได้นะคะ คุณผู้ชมใครไปไว้อะไรที่ศาลากลางน้ำ วัดเทพศิรินทร์นั่นเองนะ คะ ทาง บันเทิง อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ ถือว่า สี่พี่น้องนะคะลูกๆของคุณอาเปียกพิสารเนี่ยมีความเข้มแข็งกันอย่างมากเลยนะ คะ ใช่
กับการที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหัน
แล้วก็ต้องมาตอบคำถามให้กับทุกคน
ได้ทราบกันด้วยนะคะว่าเรื่องราวเป็นมายังไง
ทางเราก็ส่ง กำลังใจให้อย่างเต็ม ที่เลยแล้วกันนะ คะ ค่ะ ใช่ ค่ะนะ คะ
ส่วนเรื่องที่มีข่าวว่าการรักษาแพทย์รักษาไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ถามพี่โอมาแล้วค่ะพี่โอพี่ชายคนโตบอกว่าไม่ได้ติดใจตามข่าวอย่างที่บอกไปนะคะ